สำหรับน้องน้ำตาลเนี่ยก่อนอื่นต้องบอกว่าน้องน้ำตาลเนี่ยเป็น นางงามหน้าใหม่ป้ายแดง ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยประกวดอะไรมาก่อนเลยไม่เคยมีงานเดินแบบไม่เคยงานมีงานอีเวนต์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเป็นเด็กนักศึกษาธรรมดาธรรมดาแล้วก็
แล้วก็ต้องไปประกวดเวทีที่ว่ากันว่าเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุด
เป็นเวทีที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในโลก
ก็ทำผลงานได้ขนาดนี้พี่ว่าถือว่าเก่งมาก
กรรมการมองเห็นอะไรในตัวน้องถึงได้เลือกน้องเป็นเป็นตัวแทนสาวไทยในปีนี้
ที่จะ ไปตอนนั้นน้องถือว่าเป็นตัวเต็งไหมคะตอน Miss Universe Thailand
ไม่เลย ต้องเรียกว่าเป็นม้ามืดเลย ไม่มีใครมองเลย
แล้วก็พี่เองก็ไม่ได้สังเกตเห็นด้วยว่าว่าคนนี้คือใครอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็แปลกใจเข้ารอบมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็พอมาถึงตอนนี้ต้องบอกว่าเออนอกจากน้องเนี่ยจะทำผลงานได้ดีแล้ว
อีกส่วนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีมากกว่าดียิ่งกว่าก็คือ
ทีมงานเบื้องหลังทุกคน จากเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดา
จับมากรูมจับมาปั้นจนเป็นนางงามมืออาชีพ
แล้วก็บนเวทีเนี่ยน้องมีเสน่ห์มาก
รวมทั้งทีมงานเสื้อผ้า ทีมงาน makeup ทีมงาน hair styling
พี่ว่าทุกคนเนี่ยทำงานสอดประสานกันเป็นอย่างดี
ทำให้นางงามที่ สำหรับพี่คิดว่าเป็นนางงามที่เป็นเป็น
จะบอกว่าเป็นนางงามนางงามหน้าใหม่ก็ได้เป็นนางงามฝึกหัด
ภายในเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยกลายเป็นนางงามมืออาชีพได้อย่างน่ามหัศจรรย์
มีแบ็คดี ศักยภาพตัวเองดีด้วย และน้องจะต้องเป็นคนที่มีวินัยด้วย

จะต้องส่งรูปภาพเพื่อจะไปที่กอง
ทีนี้รูปภาพนี้ก็ถูกแพร่ไปในโลกโซเชียล

น้องเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ หน้าสวยแบบเอเชีย
ดังนั้นเนี่ยพี่ว่าพอรูปเราส่งไปแล้วเนี่ย
ไปเปรียบเทียบกับนางงามอื่นๆโดยที่ยังไม่เห็นตัวเนี่ย
ของเราก็เริ่มได้รับความสนใจแล้ว
แล้วก็พอถึงวันที่น้องแถลงข่าวเรื่องเตรียมความพร้อม
ซึ่งเป็นชุดแต่งกายประจำชาติด้วย
พี่ว่าภาพตรงนั้นที่พอมันหลุดพลัวออกไปสู่โลกโซเชียลเนี่ย
เพราะว่าน้องนี่เป็นคนเป็นคนเป็นคนที่มีความสวยแบบเอเชีย
จะดูเป็นไทยก็ได้ ดูเป็นอินโด ดูเป็นมาเลดูเป็นฟิลิปปินส์
เป็นคนที่ผู้หญิงหน้ากลมๆอะเป็นคนกลมๆ
ซึ่งพอแต่งหน้าปั๊บก็จะเปลี่ยนไปตามมูดตามโทนที่แต่ง

แล้วก็พี่ได้ยินมาจากน้องลูกจันทร์จันจิราจันโฉมบอกว่า
โดยเฉพาะการไปประกวดที่ฟิลิปปินส์แบบนี้
คนที่ฟิลิปปินส์จะชอบผู้หญิงที่แต่งหน้าหนักๆ

ก็แสดงว่าทางกองประกวดหรือว่าทางทีมงานเนี่ย วางแผนได้ดี
พี่ว่าถูกทางเรามาถูกทางแล้ว
ที่คำว่ามาถูกทางเนี่ยไม่ใช่เฉพาะตัวตัว ตัวแทนสาวไทยสองคนที่ไม่เหมือนกันเลย

ทีมงานต่างหากที่มาถูกทาง
ในอดีตเนี่ยเราเคยได้ยินคำว่าวงการแฟชั่นไม่ต้องการนางงาม
แต่วงการนางงามต้องการแฟชั่น
หมายความว่าคนที่จะเป็นวงการแฟชั่นนี่เขาอยากได้นางแบบมากกว่านางงาม
แต่ว่าในวงการนางงามเนี่ยยังต้องการแฟชั่นเข้ามาสนับสนุน
แต่ใน สอง ปีให้หลังเนี่ยเราเห็นได้ว่ามีดีไซเนอร์ดังๆ
ดีไซเนอร์ระดับท็อปของประเทศเนี่ย

จะเป็นจะเป็นอัลบั้ม

ใส่เสื้อผ้าแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้

ก็จัดเสื้อผ้าให้เข้ากับอีเวนต์นั้นๆ
พี่ว่าตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ที่ที่

หรือทาง ทางตัวนางงามเองก็ดี

คิดว่าอะไรเป็นจุดแข็งที่พาน้อง
มาถึง top หกในวันนี้นะแล้วอะไรคือจุดที่ทำให้เราไม่ทะลุ top หก

ตัวน้องเองบวกกับทีมงานทีมงานด้านหลัง

ก็ส่วนที่สามก็คือคนดูทั้งประเทศ
จะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยเข้ารอบ สิบสาม คนสุดท้าย

น้องไม่ได้ถูกคัดเลือกจากคณะกรรมการให้เข้ารอบ สิบสอง คน
แต่ว่าถูกเอ่อผ่านเข้ารอบด้วยการโหวต

เลยเป็นลำดับที่ สิบสาม ในการผ่านเข้ารอบ

กรรมการก็ไม่ได้คำนึงแล้วว่าจะมาด้วยวิธี
กรรมการคัดเลือกหรือจะมาด้วยการโหวต
แต่ สิบสาม คนคือ สิบสาม คนที่เข้ารอบ

น้องก็ผ่านเข้ารอบเก้าคนอย่างสวยงาม
แล้วก็ไปผ่านไปถึงรอบหกคนได้อย่างสง่างามเหลือเกินเนี่ยฮะ
บ่งบอกว่าสถิติของเราดีขึ้นเรื่อยๆ

ตอนนี้เราทะลุมาถึงรอบ หก คน

การเลือกนางงาม ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
นางงามนี่อาจจะไม่ใช่แบบเดียวกันทั้งหมด
ในการปั้นผู้หญิงคนหนึ่งให้เป็นนางงาม
เพื่อจะไปสู้ศึกกับการประกวดที่

อาศัยเฉพาะตัวนางงามอย่างเดียวไม่พอซะแล้ว
อาศัยห้องเสื้อห้องเดียวไม่พอซะแล้ว อาศัยมือมือเดียวไม่พอซะแล้ว
ต้องอาศัยหลายมือหลายแรงร่วมใจประสาน
พี่ว่ามีโอกาสพี่พี่ว่ามีโอกาสมากมีโอกาสสูงมาก
เพราะว่าเราเริ่มทำสถิติดีขึ้นเรื่อยๆ
จะเห็นว่าจากสถิติเนี้ย เราไม่ได้ประเทศไทย
เราในที่นี้หมายความว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้จับไมค์ตอบคำถามมาตั้งแต่ปี
นั่นคือปีพี่ปุ๋ยพรทิพย์นั่นเป็นคนสุดท้ายที่เราได้ยินเสียงนางงามประเทศไทย
ได้พูดนอกจากคำว่าชื่อแล้วก็มาจากประเทศไทย
แต่เราได้ได้ได้เห็นได้ยินคมความคิดจากนางงามจากประเทศไทย
นั่นเป็นเวลายาวนานถึง ยี่สิบเก้า ปีนะ เราถึงจะได้ยินอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็เมื่อเช้านี้ก็สร้างความยินดี สร้างความปลาบปลื้มให้กับเราอะนะฮะ
ก็พี่คิดว่าเราจะทำสถิติดีขึ้นเรื่อยๆ
ตราบใดที่ ทีมงานเบื้องหลังยังแข็งแกร่งแบบนี้
มีมืออีกหลายๆมือมาช่วยกันประคับประคอง
พี่ว่านางงามไทย นอกจากส่วนนี้แล้วเนี่ยยังขาดอะไร
ยังขาดภาษา ถ้าเราไปติวเข้มกันเรื่องภาษา
มีเวลาให้น้องติวเข้มภาษา หมายถึงในงานนางงามในปีต่อๆไป
ไม่นับว่าเราถ้าสมมติเราได้นางงามมาจาก Import มาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้านางงามไทยแท้เนี่ยเรามีเวลาติวเขาเรื่องภาษา
มีเวลาให้เขา พอจะสื่อสารได้
พี่ว่าตรงนี้ก็จะทำให้การประกวดเนี่ยเข้มข้นกว่านี้

พี่ว่านะ การใช้ล่ามบนเวทีการประกวดเนี่ยเป็นเรื่องปกติ

แต่ว่ามีอยู่รอบหนึ่งซึ่งเราไม่ไม่ไม่ไม่ได้เห็น
พี่ไม่แน่ใจว่าไม่ว่าประเทศฝรั่งเศสก็ดีหรือโคลัมเบียก็ดี

แต่พี่ว่าการ การที่ นางงามสามารถจะสื่อสารเองได้เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ
เพราะว่าการได้ตำแหน่งนางงามจักรวาลแล้วเนี่ย
เพื่อจะปฏิบัติภารกิจหน้าที่ต่างๆไปทั่วโลก
ดังนั้นเนี่ยถ้าสามารถจะสื่อสารได้ด้วยตัวเอง
ก็จะทำงานกับกองประกวดได้สะดวกกว่า
ทันทีที่การตอบคำถามของน้องน้ำตาลเสร็จสิ้นลงเนี่ย
ก็เกิดดราม่าก็เกิดดราม่าทางโลกโซเชียลเยอะเหมือนกันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะฮะ
อย่างแรกก็มีคนพูดกันว่าน้องตอบไม่ตรงคำถามบ้าง
น้องตอบไม่ครบบ้างให้เหตุผลยังไม่ยังไม่กระชับยังไม่ยังไม่กระชับ
แล้วก็ยังไม่ ยังยังไม่โดน
แต่พี่คิดอย่างนี้นะฮะน้องเนี่ยได้คำถามที่ค่อนข้างจะยาก
ตอบยังไงก็ให้ถูกใจคนฟังทั้งโลก
ยากพอๆกับผู้เข้าประกวดอื่นๆ
แต่ว่าในการตอบเนี่ยตอบเพื่อจะให้ถูกใจคนส่วนใหญ่
หรือถูกใจคนทั้งโลกเนี่ยพี่ว่าเป็นไปได้ยากมาก
ไม่ว่าจะตอบตัวอย่างผู้นำของประเทศไหน
หรือแม้กระทั่งตัวผู้นำของประเทศไทยเราเองเนี่ย
ก็พี่ว่าก็คงไม่ถูกใจคณะกรรมการทุกๆคน
พี่คิดว่าแต่นี้พี่ไม่ได้คุยกับน้องหรือไม่ได้คุยกับใครทั้งสิ้น
คิดเอาเองว่าน้องน่าจะตอบมาจากใจของตัวเอง
แล้วก็ตอบในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูด
แล้วก็อยากจะพูดถึงบุคคลที่ ตัวเองรัก
บุคคลที่คนไทยทั้งประเทศรัก

พี่คิดว่าแบบนี้นะ น้องคือน้องคงคิดแบบนี้ว่า
การที่ได้เอ่ยถึงเอ่ยพระนามถึง
ถึงในหลวงที่ที่ตัวเองรักที่คนไทยทุกคนรัก
เนี่ยนั่นคือสิ่งมงคลสูงสุดในชีวิตแล้ว
จะมีสักกี่ครั้งที่เราสามารถจะพูดชื่อบุคคลที่เรารัก
ชื่อบุคคลอันเป็นที่รักของเรา
ต่อหน้าคนทั้งหอต่อหน้าการถ่ายทอดที่มีคนฟังร่วมพันล้านคน
พี่ว่าตรงนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์แล้วเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆ
ที่น้องเลือกตอบเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
พี่คิดว่าไม่ใช่ ไม่ว่าอย่างเอ่อสำหรับพี่เนี่ย
ไม่ว่าจะตอบอะไรก็ถูกใจยาก
ถ้าเราลองมาพิจารณาคำคำตอบของนางงามทั้งสามคนสุดท้าย
ของฝรั่งเศสของโคลัมเบียแล้วก็ของเฮติ
นางงามฝรั่งเศสตอบคำถามได้อ่อนที่สุด
สำหรับตัวพี่นะ นางงามฝรั่งเศสตอบคำถามคำถามได้อ่อนมาก
ในขณะที่มิสโคลัมเบียเนี่ยตอบคำถามได้ดีเหลือเกิน
แต่กรรมการเนี่ยคงไม่ได้พิจารณาแค่นั้น
แต่ว่าพิจารณาด้วยส่วนอื่นๆพี่เชื่อว่าอย่างนั้น

แต่ว่าน้องกลับพูดถึงบุคคลที่เรารัก
พูดถึงบุคคลที่เรายังคิดถึงอยู่ตลอดเวลา

คือการอย่างที่บอกนะฮะว่าคนทำโพลเนี่ยไม่ใช่กรรมการ

เราต้องจำเราต้องนึกถึงตรงนี้เอาไว้
เวเนซุเอลาตกรอบแรกในรอบหลายปีด้วยกัน

ตัวแม่ที่ทุกคนหมายตาว่าจะต้องเข้ารอบ

ดังนั้นเพราะว่าพื้นที่มีให้ยืนแค่ สิบสอง ที่
ดังนั้นเนี่ยพี่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีของการประกวด
อย่างที่บอกนางงามทั้ง สิบสอง คน
อาจจะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆ
ในรอบสัมภาษณ์กับกับคณะกรรมการ
พี่ว่าคะแนนหลายๆส่วนพอมารวมกันแล้วคะแนนก็ต้องลดหลั่นกันไป
จริงแล้วพี่ไม่ได้ไม่ได้เห็นนางงามฝรั่งเศสเลย

ไม่เคยส่องไปถึงนางงามฝรั่งเศสในปีนี้เลย
แทบจะไม่เห็นในในในอีเวนต์ต่างๆเลยน้อยมาก
ปรากฏว่าในรอบเออชุดประจำชาติ
คือชุดที่เป็นชุดเหมือนการแสดง
แล้วปรากฏว่า เราตกใจว่าเออเราทำไมมองข้ามคนนี้ไป
เพราะคนนี้สวยพร้อม
ก็เป็นชุดประจำชาติที่ invent ขึ้นมาหมาย

แต่เป็นชุดที่แสดงอัตลักษณ์ของประเทศตัวเอง
เขากำลังจะบอกว่าประเทศเขาเนี่ย

ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่า
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศฝรั่งเศสเนี่ย
จะประสบกับเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆมากมาย
เหตุการณ์วุ่นวายทางการเมือง
เหตุการณ์สูญเสียอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย
แต่ว่าฝรั่งเศสกำลังจะบอกว่า
เขาก็ยังเป็นเมืองที่รักอิสระ
เป็นเมืองที่มีแต่ความสนุกสนาน

เป็นตัวแทนที่ดีของฝรั่งเศส

นางงามจักรวาลของนางงามฝรั่งเศสคนนี้
ถือเป็นของขวัญชิ้นสำคัญสำหรับประชาชน

อย่างปีนี้ถือว่ามีมีการ
เรื่องแบบปีที่แล้วเหมือนจะโดนกระแสเยอะมากอย่างปี นี้ประมาณ อืม

ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ล้างภาพ

เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีมีการประกวด

หรือว่านางงามจากบางประเทศ
ซึ่งเอ่อเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของรีสอร์ทที่ไปพัก

หรือว่าแม้กระทั่งนางงามจากประเทศเจ้าภาพเอง

แต่ปรากฏว่าเป็นนางงามที่

ทุกอย่างก็ออกมาเป็นในอีกรูปแบบหนึ่งที่
ที่เราก็เชื่อว่ากรรมการคงจะพิจารณาดีแล้ว

นางงามเฮติซึ่งรูปร่างดีเหลือเกิน
แล้วก็เป็นคนที่สง่างามฉลาดเฉลียว
ถือเป็นม้ามืดมากๆถือเป็นม้ามืดมาก
ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเต็งอันดับ
ต้นแต่ก็ท้ายที่สุดแล้วด้
ด้วยคะแนนของคณะกรรมการก็ผลักให้เธอลงไปอยู่ที่รองอันดับสอง
พี่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ออกมาน่าจะเป็น fair game
พี่ว่าปีนี้การประกวดนางงามจักรวาลถือว่าสนุกมาก

ยังไงที่แบบเขาเอานางงามที่ค่อนข้างจะ

ในรอบชุดว่ายน้ำก็
เดินดีหน้าสวย แล้วก็ สวดทรงถึงแม้ว่าจะอวบไปสักนิดนึง
แต่ว่าก็ ตื่นตาตื่นใจเงี้ยค่ะก็พี่คิดว่าเป็นกิมมิคของกองประกวดนะ
เขาอยากจะสื่ออะไรว่าผู้หญิงสวยได้ในทุกๆรูปร่างในทุกๆเชฟ
ถ้าเราสังเกตดูเราจะเห็นพิธีกรภาคสนามก็เป็น ผู้หญิง plus size
คือความเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะสวยแบบไซส์ไหน ผู้หญิงทุกคนสามารถจะสวยได้หมด
ก็เลยทำให้ผู้หญิง plus size หลายคนมีความหวังมากขึ้น
เพื่อตรงนี้ก็เป็นความน่ารักดีแล้วก็เป็นกิมมิคกิมมิคหนึ่งของกองประกวด

พี่พูดกับเพื่อนหลายๆคนอยู่เสมอว่า
แล้วก็พี่ว่า
การที่ไม่เข้ารอบเนี่ยอาจจะมีด้วยเหตุผลหลายประการ
อย่างเช่นพี่มักจะยกตัวอย่างเสมอว่า
การประกวดนางงามจักรวาลหรือการประกวดนางงามระดับประเทศของบ้านเราก็ดี
เมื่อประกวดแล้วเนี่ยเราจะมีการเซ็นสัญญา หนึ่ง ปี สอง ปีหรือ สาม ปี
ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่องค์กร
ในสัญญา หนึ่ง ปีคือ สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยนางงามจะต้องมาทำทำงานกับกองประกวด
ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องเลือกคนที่เขาสามารถจะทำงานด้วยได้
Attitude เป็นยังไงเอ่อแนวความคิดเป็นยังไง
เขาสามารถจะทำงานเข้ากับคนอื่นได้ไหม
ตื่นสายหรือเปล่า มีวินัยในการใช้ชีวิตไหม
พี่ว่าทางกองประกวดเขาเก็บตัว สองสาม สัปดาห์เนี่ย
เขาไม่ได้เก็บตัวเล่นๆ ไม่ใช่พานางงามไปเที่ยวตามที่ต่างๆเฉยๆ
แต่ว่าทางกองประกวดโดยพี่เลี้ยงนางงามเนี่ย
ก็มีหน้าที่ที่จะสอดส่องนางงามที่ตัวเองดูแลอยู่ว่า
คนไหนมีคุณลักษณะแบบไหน มีคุณลักษณะที่จะทำงานด้วยกันได้หรือเปล่า
ที่ทำให้เธออาจจะไม่สามารถเข้ารอบได้
ต้องดูอุปนิสัยใจคอด้วย
องค์รวมของปีนี้ต้องสำหรับพี่ถือว่าถือว่าเป็นการประกวดที่สนุก
แล้วก็เป็นการประกวดที่ตื่นเต้นทุก ทุกๆช่วงของการประกวด
แล้วก็พี่ชื่นชมน้องน้ำตาลในแง่ของความในแง่ของความ

แล้วก็เป็นผู้หญิงที่สามารถจะบอกทุกคน
บอกกับใครๆก็ได้ว่าผู้หญิงทุกคนสามารถจะเปลี่ยนได้

เปลี่ยนเป็นนางงามมืออาชีพ เป็นนางแบบมืออาชีพ
เป็นผู้เข้าประกวดมืออาชีพได้
น้องทำได้น้องสามารถจะทำได้
สอง ในขณะที่ ผู้เข้ารอบทั้งสามท่าน

ถึงแม้ว่ายังมีนางงามจักรวาลสองท่านเหมือนเดิม
ในขณะที่นางงามจากเฮติ
ก็เฮติเนี่ยเริ่มเข้ามาประกวดนางงามจักรวาลครั้งแรกเมื่อปี
แล้วก็ประกวดต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ มีอาจจะมีหยุดบ้างในบางปี
เข้ารอบหนึ่งครั้งและอีกครั้งหนึ่งได้รองอันดับหนึ่ง

พี่เชื่อว่าก็กลับไปอย่างยิ่งใหญ่นะ
แล้วก็ประสบผลสำเร็จเพียงครั้งเดียวในปีถัดมาคือ

ฝรั่งเศสไม่เคยได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาลเลยเป็นเวลา หกสิบสาม ปี
และในเวลา หกสิบสาม ปีเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งตำแหน่งรอง
ถึงแม้ว่าจะเข้ารอบทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งก็แล้วแต่

ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีของประเทศฝรั่งเศส
ที่ได้มีนางนางงามจักรวาลคนที่สอง
หลังจากต้องรอมายาวนานถึงหนึ่งชั่วอายุคน
เอาใหม่นะคะ ฮะก็ โอเคครับ ยาว
สามารถจะฝรั่งเศสต้องรอมายาวนานถึง หกสิบสาม ปี
หรือหนึ่งชั่วอายุคนกว่าจะได้นางงามจักรวาลคนที่สอง
ดังนั้นประเทศเราอย่าเพิ่งสิ้นหวัง
เราเพิ่งรอมาแค่ ยี่สิบเก้า ปี เรายังมีเวลา

ก็ ทั้งหมดแล้วเนี่ยพี่คิดว่า
สิ่งที่เราได้รับจากการประกวดนางงามจักรวาลในครั้งนี้
ก็คือความร่วมมือร่วมใจ ความร่วมมือร่วมใจอย่าง
พี่พูดถึงความร่วมมือร่วมใจในกองประกวดซะก่อน

เรามีดีไซเนอร์ดังๆระดับประเทศมาช่วยกัน

ครั้งนี้ด้วยก็คือเป็นหลายๆมือที่มาร่วมกัน
เสริมภาพลักษณ์ของน้องให้ดูดีมาก
แล้วก็สองการร่วมมือร่วมใจในการโหวต

น้องก็อาจจะตกรอบไปตั้งแต่แรกแล้ว
และไม่สามารถจะทะลุไปถึงรอบ หก คน

ขนาดที่เราทุกคนจะต้องร่วมมือร่วมใจกันเชียวหรือ

ออกไปในการการถ่ายทอดที่มีผู้ชม
ชมอยู่ทางหน้าจอประมาณพันล้านคนเนี่ย
มันคือการประชาสัมพันธ์ประเทศเรานะ

แล้วพูดคำว่าชื่อประเทศไทยเราอะ

เพื่อจะได้ให้คนได้เห็นขนาดนี้

เราเพียงแค่ร่วมมือร่วมใจกัน

แล้วก็ไม่ได้เสียสตุ้งสตังอะไรเพียง

ตั้งแต่รอบ สิบสาม คนรอบ เก้า คนรอบ หก คน
และเรายังได้ยินเสียงนางงามของไทยเราเนี่ย

เป็นเสียงจากหัวใจของนางงามไทย

และเราก็ได้แต่หวังว่านางงามเราจะเข้ารอบไปลึกกว่านี้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรตีแสก

ไม่มีฉากก็ไม่สวย

หุ่นกระบอกของตัวเองมานำเสนออะไรอย่าง

แต่พี่มองว่ามีชุดที่สวยกว่าตั้งหลายชุด

ก็สวย ก็มีหลายประเทศที่ชุดชุดประจำชาติดี